ไปดูเหตุการณ์ที่ระยองคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของ สามีเก่ากับสามีใหม่นะคะ
ก็ปรากฏว่าสามีใหม่เนี่ยค่ะ
ก่อเหตุไปแทงสามีเก่าแบบไม่ยั้งค่ะ
เพราะว่าไปเห็นภาพบาดตาที่อยู่กับภรรยาของตัวเองค่ะ
ตังค์ทุกบาททุกสตางค์ผมมีผมให้มันหมดแล้วทำงานมา ผมยอมลาออกจากงานก็เพราะมันอะ ทุกวันนี้ผมตกงานไม่มีใครเอาผมก็เพราะมันอะ ชีวิตนี้ไม่เหลือตั้งแต่มันเข้ามาในชีวิตผมผมยอมทิ้งทุกอย่างอะ
ผมผูกคอตายก็เพราะมันอะ

ผมรู้ไงว่ามันต้องกลับมาหาผัวมันอะ
ผมผูกคอตายเพราะมันแล้วผมเนี่ยเข้าไปนอนโรงพยาบาลอะ
นี่ก็คือนายวัชิระวิทย์นะคะ
ก็เป็นสามีใหม่เอาอย่างนี้ละกันนะคะ

ก่อเหตุเสร็จก็ ตอนที่ไปเห็นก็ระบายความอัดอั้นใจ

อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองรอมอบตัวกับตำรวจ
ไปก่อเหตุเอาคัตเตอร์ไล่แทงนายบุญกรค่ะ
เป็นสามีเก่านะคะของภรรยาตัวเองนะคะได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ถูกแทงจมูกแผลหนึ่งข้อศอกซ้ายแผลหนึ่ง
ราวนมซ้ายด้วยนะคะก็ถูกมีดเฉือนจนเนื้อหลุดเป็นแผลลึกค่ะ
เลือดไหลท่วมตัววิ่งหนีตายไปอยู่ข้างบ้าน
แต่ว่าตอนที่ไปถึงก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว

ผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาโมโหนะคะที่เห็นอดีตภรรยา
ขออภัยภรรยาเขานะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกโมโห
ที่เห็นนางสาวพิมพกาซึ่งอยู่กินแล้วก็จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยนะคะ
แอบคุยกันกับนายบุญกรมาตลอด
นายวชิรวิทย์ยอมทำทุกอย่างเพราะรักมาก
แต่อดทนจนตัวเองป่วยซึมเศร้าแล้วก็ตัดสินใจผูกคอตายจะจบปัญหา
แต่ว่าก็มีคนพาไปส่งโรงพยาบาลสอยดาว
ที่ก่อเหตุนี่คือหนีออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ
เขาบอกว่าตอนที่เขาเนี่ยรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลภรรยามาเยี่ยมแต่ไม่นอนเฝ้า
ตัวเองก็สงสัยก็เลยตามไปที่บ้านของผู้หญิงพกคัตเตอร์ไปด้วย
แต่พอเข้าไปในบ้านเนี่ยก็เห็นภาพบาดตาบาดใจ
คือภรรยานอนกอดกับแฟนเก่าบนเตียงนอน
ส่วนนายบุญกรบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาไม่ได้นอนกับฝ่ายหญิง
แต่ว่ายืนหันหลังทำกับข้าวให้ลูกอยู่
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาถึงก็พุ่งมาทำร้ายเลยไม่พูดไม่จ่าอะไรนะคะ
ส่วนฝ่ายหญิงที่หนีกลับบ้านเนี่ยเพราะว่าทนผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายไม่ไหว

บอกเลิกนายวชิรวิทย์ผู้ก่อเหตุไประยะหนึ่งแล้วด้วยปากเปล่า
แต่ไม่ได้เซ็นใบหย่ากันเท่านั้นเอง
ก็ยืนยันบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะว่ากลัวว่านายวชิรวิทย์จะมาทำร้ายอีก
เพราะที่บ้านเนี่ยก็มีผู้สูงอายุแล้วก็มีเด็กด้วยค่ะ
มาแย่งไป
อยากผมเคารพในการตัดสินใจของผู้หญิงไง
ก็คือไปผมก็ไม่ ด้วยดีใช่ไหมตอนนั้น?
ก็จบกันได้ดีแต่คือผมยังมาหาลูกมาอะไร
แค่คือแค่ยุ่งยุ่งอยู่แต่กับลูก

ผู้หญิงโดนทำร้ายบ่อยอย่างนี้
อันนี้คือผมพูดจากใจนะผู้หญิงเขาบอกผมอย่างเงี้ย
มันโดนทำร้ายบ่อยแบบมันไม่เหมือนผมตอนที่เราอยู่ด้วยกัน

ส่วนตัวภรรยาเนี่ยนะคะนางสาวพิมพกาบอกว่า
สามีใหม่เป็นคนใจร้อนโมโหร้าย
พูดไม่ได้เต็มปากว่าเลิกกันเพราะมันยังไม่ได้หย่า
แต่ว่าตนเองก็ถูกข่มขู่และทำร้าย
กลัวค่ะก็เลยกลับบ้านมาหาลูก
ส่วนสามีเก่าเนี่ยเป็นพ่อของลูกก็ปรึกษากัน
ไม่ได้มีสัมพันธ์อะไรกันลึกซึ้ง
ตั้งแต่มีปัญหากับนายวชิรวิทย์สามีใหม่
ก็ตกลงจะกลับมาดูแลลูกด้วยกัน
แต่ว่าสามีใหม่ไม่ยอมเลิกก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ

เขาเลยถอดกางเกงแล้วถอดเสื้อออกเฉย
เพราะเหงื่อเต็มตัวอย่างนี้ค่ะใช่

เขาน่าจะแบบซุ่มมองก็เพราะว่ามันมองเห็นทะลุเลยอย่างนี้ค่ะ

มันน่าจะมองไปเห็นพอดีมันเลยจู่โจมเข้ามาเลย
หลังจากตำรวจสภเมืองระยองนำตัวผู้ก่อเหตุไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วนะคะ

บุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
และทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

จะส่งฝากขังศาลจังหวัดระยองวันพรุ่งนี้ค่ะ